เพราะมีหลายจุดหลายสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้ไปเที่ยวกัน
อาหารเขาก็อร่อยเพราะผมเพิ่งไปมานี่เอง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปโคราชมา ไปทำงาน ไปลงพื้นที่ ไปทำอะไรมา
เพื่อจะถ่ายงานดีเป็นร้านอาหารสุดยอดความอร่อย
มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนั่นเองเดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอน
ส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปไปสร้างความคึกคักให้กับคุณผู้ชมที่ดูเรากันอยู่
เพราะไม่รู้ดูอยู่กับใครดูอยู่กับคุณตาคุณตายคุณยาคุณตาคุณยาย เป็นอะไรเนี่ย
คุณตาคุณยายอะไรแบบนี้ นั่งนิ่งทำไม ลุกขึ้นมาเต้นสิ
เต้นกันไหมเต้นกันไหมเต้นกับหมากันไหม
โอ้โห เต้นกันมา

นี่ครับไม่ใช่งานแข่งม้าหรือประกวดม้านะคุณผู้ชมนะ
แต่นี่คือบรรยากาศภายในงานบุญประจำปี
เป็นการฉลองอาถิหลวงพ่อเล็กที่วัดเกาะตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วแปลกใจสิเพราะไม่เคยเห็น
มันเป็นงานฉลองของอัฐิของหลวงพ่ออย่างที่เห็นเนี่ย
เขานำม้ามากว่าเจ็ดสิบตัวนะมาสร้างสีสันกันเต็มวัดเลย
โอ้โหเป็นไงฮี่กับฮี่กับแบบนี้
ขบวนแห่ม้าเต้นเนี่ยนะครับทางวัดเกาะได้จัดขึ้นเป็นงานประเพณีมาอย่างยาวนานกว่า แปดสิบสาม ปีแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งจัดช่วงนี้นะ ทั้งหมดที่ทำเนี่ยเพื่อระลึกถึงหลวงพ่อเล็กอดีตเจ้าอาวาสวัดเกาะที่สมัยก่อนเนิ่นนานนานปียุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยท่านน่ะใช้ม้าเป็นยานพาหนะ
เลยมีภาพมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันแบบนี้บอกเลยนะม้าทุกตัวที่นี่เจ้าของม้าเขานำมากัน
แบบไม่ได้นัดหมายนะไม่ได้โทรบอกกันก่อน
ใครอยากจะมาก็มาแต่งชุดแบบไหนก็แล้ว
แต่คือเขาเป็นงานประจำปีที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ
เหตุผลที่นำมาแบบนี้เขามีความเชื่อว่า
เชื่อว่าถ้าหากนำม้ามาร่วมในพิธีนี้แล้ว
แล้วก็ม้าของตนเองนั้นจะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง
แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย

คือแล้วม้าพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ย

เอาไว้ทำการแสดงโชว์ต่าง

บางตัวมันเหนื่อยมันก็นอน
เหมือนแกล้งตาย

หรือว่าสาธุชนที่เข้ามาร่วมงาน
ในครั้งนี้นะครับเห็นแล้วก็แปลกใจเนอ

มายุคนี้สมัยนี้มันเก่งจริง

และได้สมบทบาททำอะไรก็ได้หมดทุกอย่างแล้วเวลามันเต้นมันได้ไม่ใช่เต้นของมันเฉยๆนะ

อืมเข้า จังหวะ ด้วย มันมี สเต็ปแดนของมันนี่นี่ดูดูดูเห็นไหมมีความพร้อมเพรียง
ชะชะ ชะชะ ชะชะ ชะชะ เออ
นี่แหละครับเห็นแบบนี้แล้วเป็นมอม้าคึกคักจริง

เป็นงานบุญนะครับเอามาให้ดูกันบางคนไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ

มีเหมือนกันนะครับอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
เราก็ต้องตกแต่งม้าแต่งตัวให้

หรือเปล่าคะเป็นท่าอะไรอย่างนี้

ถ้าอยากเห็นจริงก็ไปที่จังหวัดอ่างทองเนาะ

ปกติเราเห็นม้าเราจะนึกถึงลำปาง
แต่นี่ไปอ่างทองใช่ไหมอยากจะถามนิดนึง

เหนื่อยไหม หมายถึงว่าคนที่เขาเลี้ยงม้าเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม

เมาม้าคึกคักตามชื่ออยู่แล้ว

ไปร่วมงานได้บุญด้วยได้ความสนุกสนานกลับมาด้วยแหม
คนบังคับม้านี่เขาต้องแต่งเป็นคาวบอยนะ
ให้เข้ากับการแบบเป็นแบบบังคับม้า
Cowgirl cowboy อะไรอย่างนี้
ให้มันเข้ากันเก๋ไก่สไลเดอร์กันไปนะ
เห็นไหมประเพณีวัฒนธรรมเรื่องราวความเป็นมา